ไม่อยากให้คิดว่าอยากรวยไวเป็นทางลัด มันไม่ลัดเลยค่ะ มันไม่ใช่ทางลัดเลย
เราเกิดมาครั้งหนึ่งอะค่ะเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยเราทำงานเพื่ออะไร
เป้าหมายของเฟิร์นคืออยากสบายนะคะ อยากสบาย แต่ว่าสบายเนี่ย
คุณพ่อก็สอนมาตั้งแต่เด็กว่าไม่มีทางลัดในความสบาย
แต่ว่าครอบครัวเนี่ยก็เคยทำร้านอาหาร แต่เราไม่เคยมาบริหารหรือจัดการหรือมาเรียนรู้งานอะไรเลย
คือตอนเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้กับมันนะคะ
เพราะว่ามันทำร้านอาหารรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะ
เราต้องเรียนรู้วัตถุดิบเก็บยังไงให้สดสะอาดอร่อยเสมอ
ตอนนั้นก็ทำงานหนักนะหมายถึงว่าอยู่กับร้านตลอดเวลาจริงๆ
ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่เจอใครเลยทำให้เรามั่นใจว่าโอเค
เป็นที่แรกที่ออกจากบริเวณเรา

ความมั่นใจเราในการไปเปิดที่อื่นๆนะคะ
การกระจายเนี่ยมันก็มันก็มา
ถ้าเราทำแบบผิวเผินอะผ่านๆอะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ดูแลในสิ่งที่เรามี
ก็เฟิร์สคิดว่าลูกค้าชอบเราเพราะ

ก็คือความคุ้มค่าในสิ่งที่ลูกค้าจ่าย
สิ่งที่ลูกค้าจ่ายไปลูกค้าได้รับมากกว่านั้น

หรือว่าบรรยากาศร้านก็ตาม
เฟิร์นจะคิดเสมอนะคะว่าถ้ามันไม่ดีจริงอะ

คือไม่ได้ใส่เมนูไปเพื่อให้มันมีเยอะๆ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็คัดมาแล้ว
ถ้าอะไรไม่อร่อยเราก็ไม่เอามา
ถึงแม้ว่าอาจจะแบบเอ่อเป็นกระแสชั่วคราวก็ตาม

ที่เราพยายาม คิดถึงลูกค้าค่ะ

ลูกค้าทราบและรู้ สัมผัสได้
โดยที่เราไม่ต้องบอกลูกค้าสัมผัสได้เอง
เมื่อเมื่อเข้ามาใช้บริการสุกี้ตี๋น้อยอะค่ะ
ทำธุรกิจไม่ไม่ไม่ง่ายค่ะ
ไม่อยากให้คิดว่าอยากรวยไวเป็นทางลัด
มันไม่ลัดเลยค่ะ มันไม่ใช่ทางลัดเลย
คือพลังงานที่เราต้องให้กับธุรกิจตัวเองเนี่ย

เราทำธุรกิจใหม่มันมันก็เหมือนลูกของเราใช่ไหม

ไม่อยากให้ชี้นิ้วสั่งใคร
หรือว่าเฮ้ยจ้างคนอื่นมาบริหารเนี่ย

ไม่ค่อยอยากให้แบบดูเรื่องของแฟชั่น
คือเฮ้ยธุรกิจมาไวไปไวใช่
เชื่อว่าถ้าอยู่กับมันแล้วเราเข้าใจตลาด

เนี่ยเพราะว่าเป้าหมายจริงๆแล้วอะ
การปั้นแบรนด์ก็ไม่ได้ง่ายค่ะ

เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการปั้นแบรนด์ตัวนี้

เนี่ยเราก็คนก็คาดหวังว่าเราจะคุมได้ในในระดับหนึ่ง
ก็หวังว่า ห้า ปีนี้เราจะมีน่าจะร้อยกว่าสาขาค่ะ
เราอยากมีชีวิตที่ดีการเงินดีเนี่ยเราก็ต้องทำงาน
แต่ว่าถ้าทำงานหนักแล้วไม่ได้ใช้เงินเนี่ย

ที่จริงอะเป้าหมายของเฟิร์นอะคืออยากสบายนะ
แต่ว่าสบายเนี่ยคุณพ่อก็สอนมาตั้งแต่เด็กว่า

สำหรับเฟิร์นอะมันแค่มันแค่นี้เองอะค่ะ
มีเงินก็ใช้ไม่มีก็จะไม่ได้ใช้